ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่จังหวัดฉะเชิงเซาฮะไปเจอกับงู
งูเหลือมตุ่มล่มเทิมเลยนะ
แต่งูเหลือมที่ว่าแน่สุดท้ายก็ยังต้องแพ้สิ่งสิ่งนี้ครับ
นอนขดดิ้งอยู่ตรงนี้เลยตัวใหญ่
นี่กี่เมตรรู้ไหม กี่เมตร
สี่เมตร นอนนิ่งอยู่อย่างเงี้ย คิดว่าตายแล้ว โห ทำไมมันนอนนิ่งอย่างงี้อะ ตายยัง
สรุปว่าหายใจอยู่ยังไม่ตาย

มันมีกระเพื่อมกระเพื่อม
มันยังขมุบขมิบขยิบขยับ
คือท้องมันยังบึบบับบึบบับอยู่
ใช่ยังหายใจอยู่
คืออย่างที่ผมบอกไอ้งูเหลือมที่ว่าแน่

ฝาท่อ มันติดอยู่เหรอ?

แล้วดูตัวดิ ฝาท่อนิดเดียว ตัว มันใหญ่
จะลงไปยังไง โอ้ยไม่ประเมินตัวเลย
เออเดือดร้อนเจ้าหน้าที่กู้ภัยสิครับ

บริเวณตรงนี้คือริมถนนสุขุมวิทย์สายเก่า
ตำบลท่าข้ามอำเภอบางประกงจังหวัดเชิงเศร้า

ก็พยายาม คลี่คลายคลี่คลายดึง หางก่อน เราจับยังไงล่ะหัวอยู่ไหนค่ะ
ดึงหางแล้วหาดิหัวงูมันอยู่ไหน
อ้าวหัวงูอยู่ไหนคุณชนะ

อยู่ในท่อมันอายมันไม่กล้าชูหัวขึ้นมา
มันติดมันอายอะไรเรามันติดท่อ

แต่สุดท้ายนะครับมันขยับไปขยับมา แล้วยังไง

ออกมาแล้วออกมาแล้วตัวใหญ่มาก
อยากไปอยากไปแล้วตกใจทำไมคนเยอะ

ไม่มีใครจะมาอยู่ในท่อระบายน้ำหรอก

อายแล้วจ้าอายแล้วจ้า
ก็เลยเลื้อยเตรียมจะหนี
เพื่อที่จะเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
อยู่ในจุดที่มันควรจะอยู่นะครับ

คือลองถุงที่เตรียมมา มันเล็ก คือคืออย่างนี้ ต้องไปหาถุงใหม่ อันนี้ ได้ยังอันนี้ได้ยังถุง นี้อันนี้ได้ยัง ลองลองก่อนลอง เอาเอาหัวเอออืมแล้วดู งู ผม น่าจะได้แล้วนะ เออลองดูก่อนลองดู
คือเรื่องของเรื่องถ้าถุงเล็กเนี่ยนะ

ไม่ได้ แบ่งงูไม่ได้ถอด

ถุงปุ๋ยนี่ได้สำเร็จนะ อ่า เฮ้ยถุงนี้ใส่ได้

แล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไปนะจ๊ะ
คือตอนแรกกู้ภัยบอกว่ามีคนแจ้งว่างูติดท่อ
คิดว่างูมันลงท่อไปว่าตัวมันต้องไม่ใหญ่